รูปุ๊ปต่อการที่รูปประทับใจพี่เพียรี่

แต่ว่าตัวเท่านี้ยังอยากจะช่วย
วันนั้นทำไมอยู่ดีถึงจะอยากเอาตังค์ร้อยหนึ่งตรงนั้นไปให้ลุง
ปุ๊อะลูก เพราะผมสงสารลุงกับ

ไฟครับ บางเดือนก็ไม่ค่อยพอครับต้อง
ยืมคนอื่นครับผมก็เลยอยากจะช่วยบ้างครับ
สนับสนุนโดยใหม่

เมื่อไหร่หยุดทำงานก็เมื่อไหร่ก็มาพบกับเราสองคนได้นะครับ
ตามเวลานัดเลย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรายการที่มีชื่อว่าร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาได้ทุกเพศทุกวัยค่ะมาคว้าเงินทุนไปสู้ชีวิตกันค่ะ
เพียงแต่คุณมีใจเป็นนักสู้เวทีของเราพร้อมจะต้อนรับคุณเสมอค่ะ
อย่างน้องคนนี้ค่ะอายุไม่เยอะต้องพัดภาคจากคุณพ่อจากคุณแม่
แต่ว่าเขาก็มีความคิดดี มีความกระตันยูรู้คุณกับคนที่เขาไปอยู่ด้วย ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพล นามสกุลมหาบัน
ชื่อเล่นชื่อพี อายุ สิบสาม ปี เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง โรงเรียนวัดโคกยางครับ
ตอนนี้ผมอยู่อำเภอนาคลองจังหวัดกระบี่ครับ
ทุกวันนี้ผมมีอาชีพรับจ้างคนที่มีสวนยางเก็บขี้ยางครับ
เวลาผมต้องไปเก็บขี้ยางนะครับ ต้องตื่นตีสามครับ แล้วก็ไปถึงสวนยางตีสี่ครับ
เก็บจนถึงตีเจ็ดแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ก็หนักครับแต่ว่าอยากทำครับเพราะว่าอยากได้เงินไปใช้จ่ายที่โรงเรียนครับ
ได้เงินก็บางครั้งครั้งละหนึ่งร้อยก็ถ้าพิเศษก็หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
สาเหตุที่ผมอยากทำงานนะครับ เพราะว่าผมอยากมีเงินให้ป้ากับลุงใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ
เพราะว่าผมมาอาศัยบ้านลุงกับป้า ผมก็เลยอยากช่วยครับ
ป้ากับลุงสงสารผมครับเพราะว่าผมไม่มีพ่อแม่ครับ
พ่อแม่ผมแยกทางกันเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมตื่นมาแล้วผมก็ไม่เห็นแม่ ผมเลยถามพ่อครับว่าแม่ไปไหน
พ่อก็เลยบอกว่า พ่อกับแม่เลิกกันแล้วครับ
ก็รู้สึกเสียใจครับก็เป็นห่วงแม่ครับ
เพราะว่าแม่ก็เป็นหลายโรคอยู่เหมือนกันครับ
ไทรอยด์เบาหวาน หอบ ความดันครับ แล้วก็โรคหัวใจด้วยครับ
ที่เป็นห่วงแม่นะครับเพราะว่าผมกลัวว่าแม่จะไม่มียากินครับ
แม่ก็ไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
คือตอนนั้นสถานการณ์ที่บ้านผมแย่มากเลยครับ
พ่อของผมเมาหนักมากครับ งานก็ไม่มีทำครับ
บังเอิญลุงมาหาผมที่บ้านพอดีครับ
วันที่พ่อกับแม่เขาเลิกกันนะครับผมไปบ้านเขาพอดี
ผมเห็นน้องพีร้องไห้นะผมก็สงสารไม่รู้ยังไง
ผมจำเป็นก็ต้องเอามาเพราะมันไม่มีใครเลี้ยงดูมันเลย
จริงคือว่าพ่อเขาไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าเขาเมาเมามาก
ผมก็เลยบอกพ่อเขาว่าถ้าว่ามันกลับตัวได้เมื่อไหร่
ว่าเลิกเล่าได้เมื่อไหร่นะผมว่าผมอยากจะ เอาลูกกลับคืนให้
ตอนนั้นเราคิดว่าให้พ่อตั้งตัวได้ก่อน
เพราะว่าผมก็ไม่อยากเป็นภาระของพ่อครับ
แล้วผมก็มาอยู่กับลุงครับลุงกับป้าก็ใจดีกับผมมากครับ
อยู่ดูแลผมจนกระทั่งถึงตอนนี้ครับ
ผมอยากได้เงินเป็นทุนการศึกษาครับ
เพราะว่าผมอยากช่วยแบ่งเบาภาระของคุณป้าแล้วก็คุณลุงครับ
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็อยากเก็บไว้ภายหน้าครับ
ไว้เลี้ยงดูพ่อกับแม่ค่ะ
พบกับเขาเลยนะครับน้องพีเด็กชายผู้มีฝันรอวันพ่อเลิกเล่าครับ
มายืนตรงนี้ตรงกลางสวัสดีนะครับน้องพีสวัสดีครับ
วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่น้องพีมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ
เวทีของร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะแล้วก็แน่นอนนะครับมากับผู้ปกครองของน้องพีนะครับ
คุณลุงปุ๊ทางด้านล่างนี้นะครับขอต้อนรับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณปู คุณป้ามาไม่ได้เพราะเนื่องด้วยเมารถ

ไกลเนอะจากกะบีมายังไงฮะลุงปู้ว่าไง
ผมมารถโดยสารมารถทัวร์ รถทัวร์
ถ้าป้ามาด้วยนี่สงสัยหมดไส้อะไส้ขดไส้บิดเลยนะ
เคยลองให้นั่งรถไปไกลถึงไหนบ้างไหมฮะภรรยา
ถ้าว่านั่งรถกระบะเขานั่งข้างหลังได้

พีเก็บขี้ยางตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ตั้งแต่เก้าขวบครับปสามครับ
ทำไมอยู่ดีวันหนึ่งหนูถึงไปเก็บขี้ยางได้
ตอนนั้นผมเห็นป้าไปเก็บขี้ยางครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเราช่วยป้านี้ช่วยช่วยได้ไหม
ผมก็เลยบอกว่าป้าครับ ถ้าต่อไปป้าไปเก็บขี้ยางอีกให้ชวนผมด้วยนะครับ
อ่าเริ่มจากการไปเป็นผู้ช่วยป้าก่อน

ประมาณนานอยู่ครับประมาณสิบกว่าวันกว่าจะทำอะไรเองได้ครับ
หลังจากนั้นก็คนมีสวนยางก็จะมาบอกครับว่าให้ไปช่วยหน่อยครับ อ๋อคือ

ครับ ก็คืออันนี้หน้าที่ของเราคือเราเก็บเราไม่ได้กรีด
จนใกล้เช้ามันจะเต็ม ครับ

นับไหม ประมาณห้าสิบกว่าต้นได้
มันหนักไหมลูกใส่ในกระถางเนี่ย หนักครับ
เดินเคยนับระยะไหมยกถังเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ก็เอาไปวางไปรวมทีนึงแล้วก็ออกไปเก็บใหม่
แล้วถังที่เรายกกับลูกเต็มถังเนี่ยเท่าที่เราไหวเนี่ยประมาณกี่โล

เดินสามสี่กิโลต้องยกของหนักด้วย
แล้วที่สำคัญคือมันเป็นตอนตีสี่ มันมืดน่ะ
ตีสี่จนถึงเจ็ดโมงเช้า มีครับ มีไฟฉาย
แล้วใครอยู่ใกล้เรามั่งในบริเวณนั้น
ก็จะมีเจ้าของสวนนะครับกรีดกรีดตามเราครับกรีดใหม่
ระหว่างที่เราเก็บเขาก็มีคนเดินตามหลังเราอยู่เพื่อกรีดอีกรอยหนึ่ง

กลางคืนดึกออกไป

เออเคยไหมล่ะเคยแวบไหม

คิดว่าเราจะต้องสู้เราเหนื่อยไม่ได้ครับ
เพราะว่าเราอยากแบ่งเบาภาระคุณป้าแล้วก็ลุงครับ

เหนื่อยครับแต่ว่าก็ต้องต้องทำครับ
พ่ออยากแบ่งเบาภาระครับ
รู้จักคิดรู้จักทำ
รู้จักคำว่าแบ่งเบาภาระตั้งแต่อายุยังเป็นเลขเดียวอยู่เลยนะ

ถือว่าสิ่งแบบนี้เนี่ย มันต้องเกิดขึ้นเองนะฮะ
ไปบอกไปสอนเนี่ยมันคงเป็นไปยากเขาต้องคิดได้เอง
พ่อเคยโทรมาชวนให้พี่ไปอยู่ด้วยกันไหม?

ท่านเองก็คงจะลำบากอยู่ตอนนี้นะ
พี่เห็นพ่อดื่มเหล้าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่พอรู้ความก็เห็นแล้วครับว่าพ่อกิน

ทางทีมงานเรามาบอกกับเราไว้นะครับ
บอกว่าคุณพ่อน้องพีเนี่ยจริงแล้วสมัยก่อนเนี่ย
ตอนลุงเนี่ยเป็นช่างปูกระเบื้องที่

เรียกว่าเก่งเป็นอันดับต้นในจังหวัดกะบีเลยนะครับ
เป็นช่างปูกระเบื้องอันดับหนึ่งประจำจังหวัดกะบี่เลย
ก็ต้องโทรตามพ่อน้องพีเลยเห็นบอกงั้น

แต่สุดท้ายไปเสนอตัวแบบขอปูหน่อยเพื่อแลกข้าวกลางวัน

เพราะว่าฤทธิ์สุราทำให้ฝีมือมันตกลงฮะ

เนื่องด้วยพิษสุราเนี่ยเป็นเพราะสุรานะคุณผู้ชม
เสียดาย อันนี้ก็เสียดายฝีมือนะ

ลำบากถึงลูกถึงครอบครัวใครที่ดื่มอยู่
อันนี้ไม่ได้จะว่าหรือซ้ำเติมอะไรนะคะ
แต่อยากให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์เป็นวิทยาธานว่า
ถ้าเราเราเลือกได้ทำอะไรดีเพื่อลูกเพื่อหลานเรา
ลูกหลานเราก็จะได้ไม่ลำบากไม่เหน็ดเหนื่อยไม่เจ็บปวด

ถ้าลูกหลานเราเป็นคนดีก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะ
ต้องถามลุงปูว่าเรื่องการไปเก็บขี้ยางเนี่ย

ตอนเริ่มตอนแรกเริ่มเนี่ยเขาจะไปเขาจะไปช่วยป้าเขานะ
เขาจะไปช่วยแบบภาษาตามภาษาเด็ก ค่ะ
เขาจะเออเห็นคนนู้นทำคนนี้อยากจะทำ ค่ะ
ก็ไปช่วยเริ่มจากนั้นหลังจากนั้นมา
ป้าก็ให้ตังค์ที่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทพอได้ซื้อขนม เขาก็ดีใจ พอหลังจากนั้นมา
คนข้างบ้านเขาก็รู้จักเขารู้จักว่า ไปให้น้องพีไปช่วย
เขาก็จ้างที่ห้าสิบที่ร้อยก็แล้วแต่เขาจะให้

ผู้ใหญ่คงคุยกันว่าเอ๊ะเด็กมันขยันนะมันทำได้

อย่างนี้นะ เพราะว่าอีกอย่างเขาก็รู้ว่า
น้องพีมาคือว่าพ่อแม่เขาแยกทางกัน เขาก็น่าจะสงสารนะ ค่ะ
ระแวกนั้นเห็นเด็กมีความขยันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เห็นด้วยว่า
เด็กเป็นยังไง ก็อยากจะช่วยเท่าที่ช่วยกันได้เนื่องด้วยเขาเองก็ ขยันและมีฝีมือทำได้
เหตุการณ์ที่ลุงปูประทับใจน้องพีนี่มีอะไรบ้างลุงปู
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะตั้งแต่ ช่วงนั้นเขาเขาเก็บยางรับจ้างได้แล้วช่วงนั้น ได้ร้อยกว่าบาทนะ
เคยมายื่นให้ผมว่าลุงผมช่วยค่าน้ำค่าไฟนะ แค่นั้นผมดีใจแบบแต่ว่าไม่พูด อยู่ในใจ
ก็ผมบอกว่าเอาเก็บไว้ตา แค่นั้นก็คือผมภูมิใจแล้วที่ว่าเออเขายังมีจิตใจที่ว่าจะช่วย อื
นั่นแหละที่ว่าผมชอบเลย เขามีจิตจิตสำนึกที่ว่าเขาเอออยากอยากจะช่วย แต่ว่าตัวเท่านี้ยังอยากจะช่วย
นี่คำนี้ละมุนมากจิตสำนึกของเขาดี
น้องพีครับวันนั้นทำไมอยู่ดีถึงจะอยากเอาตังค์ร้อยหนึ่งตรงนั้นไปให้ลุงปุ๊อะลูก
เพราะผมสงสารลุงกับป้าครับที่ต้องจ่ายค่าไฟครับ
บางเดือนก็ไม่ค่อยพอครับต้องไปยืมคนอื่นครับผมก็เลยอยากจะช่วยบ้างครับ
ถ้าเป็น คำไทยก็มีสุภาษิตโบราณไว้อยู่บ้านท่าน อย่านิ่งดูได้ ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
นี่นะฮะก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็อยากให้ เด็กผู้ปกครองหลายท่านได้ดูเอาไว้นะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องพีให้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมไม่โกงกินไม่คอรัปชั่น
ไม่ติดยาอันนี้กลัวเลยเพราะว่าตอนนี้ยาเสพติดทะลุทะลวงมากถึงคนทุกชนชั้นจริง

แต่ตอนนี้มาทำตามฝันของเรากันก่อนนะครับมาด้วยเรื่องของน้องพีกันก่อน
ให้ได้มากที่สุดล่ะจนกว่าเขาจะเรียนจบเพื่อให้เป็นภาระของลุงปุ๊ให้น้อยที่สุด
นะครับตอนนี้พีทำไปได้แล้วนะครับสองเพลงด้วยกัน รับไปแล้วสองหมื่นบาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย นะครับ
วันนี้เราก็มาเริ่มต้นการแข่งขันกันที่เพลงที่สาม ซึ่งเป็นเพลงที่น้องพีตั้งเป้าเอาไว้เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
ครับ อยากฟังแล้วครับ อยากฟังหรือยัง ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังกันเลยนะครับ
อินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทมาเลยครับ
แม่มาอีกแล้วเพลงอีสานสำหรับหนุ่มน้อยชาวกระบี่นะเพลงนี้รู้จักไหมครับ
เคยได้ฟังบ้างครับ เพลงอะไรลูก
เพลงคำแพงครับ ใช่ของพี่แซคชุมแพรเนาะ

ร้องได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพลงนี้

จริงแล้วก็ต้องให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละนะครับ
เพราะว่าห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียว ครับ
ตัวช่วยยังเหลืออยู่ครบทั้งสามตัว
เมื่อถึงเวลาที่มันไม่มั่นใจก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
น้องพีจะสู้หรือจะหยุดครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ
อยากได้ตัวช่วยไหนมากที่สุดครับ

ถูกต้องแล้วนะครับเลือกใช้ตัวช่วย

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ต้องถามเจ้าตัวว่าพอไหม

ไอ้ที่เราร้องไม่ได้เนี่ยมันเกินหนึ่งคำไหม

เงินเหลือครึ่งหนึ่งเลยลูก

เหลืออีกสองแผ่น
จะใช้หรือไม่ใช้

เอาล่ะถ้าไม่ใช้เกมต้องดำเนิน

พี่สามารถร้องผิดได้คำเดียวเท่านั้น

เกมจบรับครึ่งหนึ่งแล้วกลับบ้านเลย

นี่คืออ้อมกอดจากคนที่ไม่ใช่พ่อ

ไม่เกี่ยวดองทางพันธุกรรมอะไรเลยนะคะ

พีจะสู้เพื่อค่าน้ำค่าไฟ
และเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา

มูลค่า สี่หมื่นบาท

เชียง
จักร
เขามีความหมายกับเจ้า
เจ้ามีความหมายต่ออาย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย
อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน

โชคดีให้เป็นของเจ้า
อ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า
บ่แม่นมาวัดละกะบ่ได้ใจนางหวานแหลงดังกันดักใจนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้ากะบ่ฮัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ น้องบ่เคยมองยามสาก
กะบ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
เป็นจั่งใดน้อความฮัก ปานถืกกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว กอดบ่ได้
อ้าย
มันเป็นภาษาอีสานคำว่าถือคำว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะยากนิดหนึ่งสำหรับหนุ่มใต้ตัวเล็กคนนี้
ร้องไปแล้วรู้สึกยังไงมั่ง รู้สึก ลุ้นครับว่าจะได้หรือไม่ ได้ ลุ้นใช่ ไหม
น้องพี ร้อง ผิด
ลูกทุ่งสู้ชีวิต